เสียงแตกแน่ๆว่าเหมาะสมหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นกิจกรรมปลาป๋องฮะ

ปลาปลาลูกบอลใส่
ใส่ภาพที่เป็นนักการเมืองทั้งนั้นเลย
แล้วติดอยู่บนกระป๋องไงพี่เบิร์ต เหมือนกับกิจกรรมงานวัดอะ อ๋อ อ๋อมีรูปใครบ้างอะ ปาชนอันไหนก็ได้รางวัลไป มีพลเอก
ประยุทธ์จันโอชาพลเอกประวิทย์วงสุวรรณคุณอนุทินชาญวิรากูล
และคุณพิธานี่มาจากทุกพักทุกฝ่าย

สมาชิกพรรคก้าวไกลและเป็นอดีตผู้สมัคร
สสจังหวัดสุรินทร์อย่างนายเบนจามินปันสนครับ

มาโพสต์ในโซเชียลบอกว่า
มันเป็นกิจกรรมของสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ

เดี๋ยวนะก็เห็นสีส้มคือเห็นแบบ
มันจะไปนำโยงเกี่ยวกับก้าวไกลหรืออะไรป่ะ?
นักเรียนเขาจัดกันเอง พี่น้ำ เอาเหรอ

แข็งนักเรียนเขาจัดกันเองครับแม้ว่าจะเห็นฉากผ้าเป็นสีส้ม

ส่วนตัวของคุณเบนจามินเขามองว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์
เด็กจะได้สนใจการเมืองตั้งแต่เด็กไง
ไม่ได้มองว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความขัดแย้งหรือว่าความเกลียดชัง
ลองฟังดูหน่อยฮะ ทางพรรคก้าวไกลเองอะไม่ได้เป็นผู้ร่วมจัดหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบูธใดๆเลยในกิจกรรมครั้งนี้ครับบูธไม่ได้ระบุว่าต้อง

จริงจริงกลุ่มสาระการเรียนรู้เรื่องสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยจริงมัน
บอกอยู่ในตัวแล้วนะการเมืองศาสนา
มันไม่ควรเอามาทำในลักษณะนี้ อันนี้คือกำลังคิดในมุม
คือปรับเปลี่ยนรูปแบบสักนิดนึงได้ไหม
อย่างเช่นสมมุติว่าปลาไปที่กระป๋องแล้วกระป๋องมันเป็นเลข

เป็นเลขนั้นออกมาแล้วเป็นหน้านักการเมืองให้เด็ก
คือมันจะได้ไม่ยึดโยงว่าปลาใส่หน้านักการเมือง
ไม่รู้ว่าวิธีการแบบนี้มันจะช่วยบรรเทาเบาบางลงได้ไหม